แล้วบอกผมหน่อยว่าคุณผู้ชมชอบข่าวนี้เหมือนผมหรือเปล่า

หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน

ทำเพื่ออะไรเนี่ย เออ อะไรเนี่ย
พี่ว่าไงพี่ ใจเย็นขับรถผมจะรีบไปทำงาน

ก็รีบไปทำงานกันหมดอะ เริ่มชอบยัง เริ่มชอบข่าวนี้ยัง เออ

ชอบประโยคสุดท้ายเลยเขาก็รีบไปทำงานกันหมดอะ

เขาต่อแถวกันจะเลี้ยวซ้าย
พอคุณเขาจะมาขวา

พยายามตีคู่มาตีคู่มา
ตีขึ้นมาได้ปั๊บปาดหน้า

ลงมาบอกมาบอกให้เขาใจเย็น
มาบอกให้คนมีกล้องหน้ารถใจเย็นไว้เฮ้ย

เสื้อกั๊กอะไรครับคุณผู้ชมครับผมดูไม่ชัด

เสื้อกั๊กอะไรแล้วเมย์พยายามทำไมใช้เสียงคุณติด
แบบนี้ได้ด้วยรถวีออสคุณเนี่ยไอ้
เสียงเหมือนแบบเสียงคล้ายไซเลนอะ

คล้ายนะ คล้ายตำรวจ เออ

นะครับเหตุการณ์นี้เพจที่ผมชอบครับ
ดอมเพจที่พี่ชอบ ออกเสียงไงไม่มัน เฮียขับ รถครับคุณผู้ชมฮะเฮียขับรถเหรอ เฮียขับรถ
เฮียขับรถเอามาโพสต์ไว้นะฮะไหนบอกรีบไงรีบแล้วลงมามาทำไมครับพี่
ตรงนี้นนทบุรีฮะนนทบุรีใส่เสื้อกั๊กลงมามีคำว่าโพลีสนะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มีเครื่องหมายตำรวจชัดเจนคล้ายแล้วกันนะคล้ายคล้ายคล้ายคล้ายอะชาวเน็ตเข้ามาถล่ม
เพราะว่าเบ่งหรือเปล่า พี่เบ่งหรือเปล่าไหนว่ารีบนะฮะพอรู้ว่าเขามีกล้องหน้ารถจ่อยเลยอะ
กลับขึ้นรถเลยผมชอบข่าวนี้จริงครับ